คุณผู้ชมอย่างเรื่องนี้ก็มีคนเชื่อเยอะ

เขาก็เชื่อกันว่าในอ่างน้ำมนต์ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จ้ะ
มีอะไรดีเด็ดให้ไปส่องกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเชื่อเรื่องนี้ก็ไปส่องอ่างน้ำมนต์
ทองงิ้วรายที่วัดสว่างอารมณ์กัน

อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่แหละ

บรรยากาศเนี่ยโอ้โหเนืองแน่นไปด้วยผู้ที่ศรัทธา

จุดนี้แหละค่ะผู้คนมาต่อแถวรอกราบไหว้กันมากมาย
เป็นที่รู้กันดีแหละว่าตาทองนิ้วรายศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการให้โชค
ดังนั้นแล้วเนี่ยช่วงใกล้วันแห่งการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบแบบนี้
ก็เลยมีเหล่าสาธุชนคนชอบเสี่ยงดวงมาจุดทูบบนบานสารกล่าว
ขอโชคขอลาบกันมามากมาย
และแน่นอนตามสเต็ปของการขอพรค่ะ
หลังจากที่ไหว้ตาทองนิ้วรายเสร็จแล้วก็ไม่พลาดที่จะไปซอง
อ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นี่เอง
แต่แหมเรื่องแบบนี้ก็เป็นเรื่องของดวง
เรื่องของความโชคดีส่วนบุคคล
ตาดีก็ส่องได้ตาร้ายก็อาจจะไม่เห็นอะไร
แต่ของแบบนี้จะยอมแพ้กันได้ยังไงคะ
ก็เลยมีการงัดเอามือถือมาถ่ายภาพแชะกันไป

นั่นแหละนั่นแหละ โทรศัพท์ใครรุ่นใหม่กว่ากัน แน่นอน

ก็ไปล้วงก็ได้

อ่าเนี่ยคุณถนัดเลย ถูกต้อง ชอบชอบชอบ
หรือถ้าไม่ถนัดล้วงนะคุณชนะ

ผมทั้งทั้งเขย่าทั้งล้วงผมชอบหมด

ก็เอาเป็นว่าเป็นกิจกรรมแล้วกันนะ

หลายวัดเขาก็จะมีอะไรให้เราได้ทำ

ถ้าเสี่ยงออกมาแล้วดีมีกำลังใจ

อย่าไปคิดมากตั้งใจทำดีเดี๋ยวก็ดีเองนะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย